สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

แบบนี้ช่วงเวลาดีสิบหกนาฬิกา
โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นหนึ่งชั่วโมงเต็มอยู่ด้วยกันค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยมามา มานั่งอยู่หน้าจอแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกันได้เลยค่ะ
จะได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็
จัดรายการไปพร้อมกับเราแบบนี้นี่แหละครับ
แล้วค่ะอ่าแล้วคุณผู้ชม วันนี้วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เบิ้ลยามวิการโจรวมตัวนี่ฮะเอารถโชว์รถแต่งมาเบิ้ลสนั่นเมือง
ชาวบ้านโวยนอนไม่ได้เลย
รถเก๋งซิ่งท้าความเร็วปาดไปปาดมาปาดซ้ายปาดขวาจนเสียหลัก
สุดท้ายจะจบอย่างไรต้องติดตาม
โหตะลึงทั้งงานอ้าวดูเสียงดูเสียงดูเสียง
ดูท่าทางไปด้วยเนี่ยฮะของขึ้นกลางพิธีอาบน้ำว่าน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมค่ะใครจะออกไปไหนหรือเปล่า
เตือนนะวันนี้อาจจะมีฝนตกอีกค่ะ

เอาแต่อย่างนี้เวลาฝนตกสมมุติว่าตกหนักมากเนี่ย

จริง ควรจะต้องหาที่พัก

แต่ที่นี่ดีสุดเขาว่าอย่างนั้นนะในคลิปนี้
เขาบอกว่าที่สนามมวยดีสุดเลย
ฝนตกหนักมากเลยพี่ขับรถไม่ค่อยถนัดเลย เดี๋ยวเราไปแบบนั่งพักหลบฝนกันสักแป๊บนึงดีกว่านะ แถวๆนี้แหละ มันมีสนามมวยอยู่ มีที่หลบฝนด้วยเหรอคะในสนามมวย อ๋อ จริง คล้ายๆลุมพินีเลย เดี๋ยวพี่พาไปฝนตกอยู่เดี๋ยวเราดูก่อนโอเคโอเค เริ่มได้ โอ้โห

คะเนี่ย ยังไงอะคุณชนะ คือ
คุณเคยไหมคุณเคยไปไหมสนามมวยเนี่ย

เคยไป แต่สนาม แต่ตรงนี้มันน่าจะอยู่แถวไหน

ก็มี สนามย่า สนามเด็กเล่น

ในโลกใต้ทะเลมีไหมคะ

ครับ เอองานนี้ได้

เจอกันนะครับ

เดี๋ยวมาใหม่ ได้ไหม นะ ไปคงจะทำไงได้
ก็บ้านอยู่โลกนี้ อืมเดี๋ยวก็มาหาบ่อยๆนะ

ก่อนนะ นะ ไม่

นะ คุณไปแล้ว ไม่ไป

นะนะนะ ไม่เอา

โอ้ คุณยายทวดค่ะ

ด้วยนะคะดังนั้น

ก็รู้สึกรู้

ที่คุณมาอืม

นี่หน่อยฮะ

ลูก

หน้ามาแล้วป๋า

มองแล้ว เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันกลับมาอีก ป๋าป๋า

โอ้โหนี่คือช่วง

ด้วย นี่ไง

ก็เจ้าช้างตัวนี้

ถ้าหากว่าคุณเจอจริงคุณก็เลี่ยงเอาไว้กันแล้วกันนะคะ

เกิดขึ้นกับแม่ค้าที่เขาขายของอยู่ข้างโรงเรียน

ปรากฏว่ามันระเบิดขึ้นมาค่ะ

เกิดขึ้นบริเวณซอยเขาตาโลเจ็ดทับสามข้างโรงเรียนวัดบุญสัมพันธ์จังหวัดชนบุรีนะคะ

มันระเบิดทำให้ข้าวของนี่เสียหายหมดเลยอะ

แล้วช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาใกล้กับเลิกเรียนด้วยนะคุณชนะ

พ่อค้าแม่ค้าเขาเตรียมของที่จะขายไงระหว่างเตรียม
ของนี่แหละก็เลยเปิดเตาแก๊สปิ๊กนิก
ตั้งเตาเตรียมทอดเฟรนด์ไฟล์เลยค่ะ

มีแต่ตะโกนบอกให้คนที่อยู่แถวนั้นบอกหลบไปหลบไป
ไม่นานสิ้นเสียงสักพักหนึ่ง
ถังแก๊สระเบิดขึ้นมา โอ้ยแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ย
ทุกคนปลอดภัยค่ะคุณชนะ ค่ะ ยังเคราะห์ดีนะ นางสาวสาครวาดพนมเจ้าของร้านบอกว่าปกติช่วงหลังเลิกเรียนเนี่ย
แถวซื้อขนมอาหารกันเยอะ วันนั้นเคราะห์ดีจริงๆเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนเวลาเลิกเรียน แต่เอาจริงๆนิด เดียวเท่านั้นนะ เพราะเด็กๆก็รออยู่หน้ารั้วแล้วเตรียมจะออกแล้วถ้า เป็นสมัยผมอะแต่ ตอนจะเลิกเรียนอะผมเกาะ ผมเกาะอยู่ตรงรั้วเลย ใช่ อ๋อเด็กๆยังไม่ออกมา โอ้โฮ ค่ะ นั่นน่ะค่ะ อ๋อ เกาะรั้วเลยแล้วก็ส่องดูว่าจะซื้ออะไรร้าน ไหนดี นั่น แหละครับแต่โชคดีจริงๆที่เหตุการณ์นี้มันเกิดก่อน
แล้วดูน้องหนูเขาเดินออกมาเนี่ยเห็นไหมมาดูเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ชี้ดูด้วยว่าเหตุระเบิดมันเกิดขึ้นตรงนี้
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำหัวแก๊สที่ระเบิดไปตรวจสอบก่อน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปก็ต้องระมัดระวังแล้วแหละถ้าอย่างนี้
ค่ะเรื่องแก๊สปิ๊กนิกนะคะสงสัยอุปกรณ์อันตราย
ต้องเปลี่ยนไปเป็นเตามหาเศรษฐีซะแล้ว
อะไรนะ ที่ต้องมานั่งพัดเนี่ยเหรอ เตามหาเศรษฐี
เฮ้ยแต่ของเขาดี ก็ไม่เถียงแต่มันกว่าจะได้ใช้นานเมื่อย
ไม่ทันใจคุณ ใจร้อนหน่อย
มันก็อยากจุดปุ๊บติดปั๊บอะไม่ชอบเหรอแบบนั้นอะ
เปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องนี้บอกว่าสนั่นเมืองจริง
ที่จังหวัดชายภูมิชาวบ้านเขาไปร้องเรียนกับผู้จัดงาน
งานอะไรงานรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งโชว์
โชว์ก็ไม่ว่าหรอกไอ้ที่ว่าคืออะไร
เสียงดังสนั่นเมืองเลย
โอ้โห สนั่นเมืองจริง เนี่ย
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
เพื่อให้ได้เห็นว่านี่มากันกี่คัน แล้วเสียงมันดังขนาดไหน ค่ะ

คุณผู้ชมฮะนี่คืองานสองล้อหลักเมืองคลาสสิก
เขาจัดที่บริเวณสนามกีฬาฟุตบอล
อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิเมื่อวันเสาร์ที่สิบหก
กรกฎาคมที่ผ่านมาก็นานแล้วแหละเนาะ

มีกลุ่มวัยรุ่นทั้งชายหญิงนำรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่ง
มาร่วมงานกว่าพันคัน

แล้วแต่งซิ่งท่อแบบบึ้ม

บึ้มท่อบึ้มยิ่งบึ้มนี่ยิ่งดังยิ่งสาวชอบ
โอ้ยก็ไม่รู้ล่ะก็ชอบก็ชอบก็ไม่ได้ว่ากันแต่อย่างนี้
หลังเลิกงานประมาณสี่ถึงห้าทุ่ม

เดี๋ยวก่อนสี่ห้าทุ่มนี่ชาวบ้านเขานอนกันแล้วนะ
ใช่ไงมารวมตัวการจับกลุ่มแข่งรถมอเตอร์ไซค์
ส่งเสียงดังไปทั่วพื้นที่อำเภอภูเขียว
ก็เดือดร้อนชาวบ้านแถวนั้นนะสิคะ
เขาก็เลยโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊ก
เพื่อถามหาคนรับผิดชอบหรือว่าคนจัดงาน
รวมไปถึงคนอนุญาตให้จัดด้วย
เพราะชาวบ้านเขาก็บ่นเหมือนกันไงแม้ที่ขอจัดงานบวชงานบุญงานแต่งขอยากซะเหลือเกิน

นี่คุณทำเสียงเหมือนเป็นเสียงของชาวบ้านจริงเลยนะ
ฉันเข้าอกเข้าใจก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปพบกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับสถานที่จัดงาน
ตัวเขาก็บอกว่าเนี่ยเดือดร้อนจริง

ตัวเขาเองมีลูกเล็กร้องไห้ตลอดเวลา
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะเสียงมันดังกันบึ้ม
คุณนึกภาพนะรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่ง
เป็นพันคันมารวมกันในจุดจุดเดียว
เอาจริงคันเดียวก็หนวกหูแล้วนะ เอาจริง
เป็นพันคันค่ะเข้าใจเลยว่าจะต้องรู้สึกลำบากขนาดไหน
แล้วสำคัญไปกว่านั้นชาวบ้านก็ยังบอกอีกว่า
มีการยิงปืนขึ้นฟ้าด้วย
อารมณ์คล้ายกับเป็นการปล่อยตัวรถแข่งรถซิ่ง
แล้วนี่ไงชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเห็นปลอกกระสุนตกอยู่ที่ถนนด้วย
เขาก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องเอาราวหรอกนะ
แต่แค่อยากจะรู้ว่าใครอนุญาตจัดงาน

เรื่องนี้เราก็ถือว่าเอามาสะท้อนบอกกัน
ถ้าหากผู้จัดอยากจะชี้แจงก็ยินดีนะคะ
สื่อสารติดต่อมาได้ทางไทยรัฐด้วยเช่นกันนะคะ
ดูเรื่องราวของพฤติกรรมไม่ดีที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อย
บางทีการขับรถซิ่งก็ถือว่าอันตรายแล้ว
แต่การเรียนแบบกันเนี่ยอันตรายยิ่งกว่าค่ะ
โหเป็นเรื่องเลยค่ะ
แบบนี้ผมว่าไม่น่าจะเรียนแบบแล้วนะคุณชิสา
มันเป็นเรื่องของการขับแข่งกันมาไหมคุณชนะ
ใช่ผมว่าน่าจะแข่งแบบขับแบบซิ่งกันมาเลย

โอ้โหแล้วรถพลิกคว่ำเนี่ยค่ะ
ไปชนขอบข้างทางแล้วเกือบจะชนคันอื่น

สร้างความเสียหายให้คนอื่นเขาอีก
ไม่ว่าเหตุผลของการก่อเหตุครั้งนี้จะคืออะไร
เรียนแบบหรือไม่หรือจะเป็นพฤติกรรมประมาท
หรือจะเป็นการแข่งกันมาซิ่งกันมา

จริงเพราะมันคือเนี่ยอย่างที่ผมบอก
ไปทำให้คนอื่นเขาเสียหาย

หรือถ้าจะขับเร็วคุณก็ขับไปอยู่เลนขวา

แล้วก็ไล่ไปไล่ไปไม่ใช่ออกซ้ายออกขวาออกซ้ายออกขวา
คนขับตามนี่ทำตัวไม่ถูก

ผมเป็นคนขี้กลัวนะเจอแบบรถบุ้มแบบผมชะลอก่อนเลยนะ จอดให้ไปเลย
ไปเลยครับ เห็นว่าคุณเป็นคนขับรถดีมีคนชมด้วย ขอบคุณมากครับ เอ้าเหตุการณ์นี้ฮะระทึกเหมือนกัน คุณ
พ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องดูเลยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ระทึกเพราะลูกน้อยอายุเพียงแค่สองขวบ
เผลอลูกอม
ทำลูกอมที่อมอยู่หลุดไปติดคอครับ
นาทีชีวิตจริงนะภาพจากกล้องวงจรปิด
ในสำนักงานแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
แสดงให้เห็นถึงนาทีชีวิตของน้องซินเซียอายุสองขวบฮะ
นั่งอยู่ข้างคุณแม่นั่นแหละ เอาลูกอมเข้าปากกินไปได้แป๊บเดียว ค่ะ
ลูกอมติดคอ คุณแม่เรียกคุณพ่อมาช่วยหน่อยโอ้โฮค่ะ
คุณพ่อนี่จับยกจับยกอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อนพดลเบนจับพลกุลเนี่ยนะคะบอกว่า
ช่วงนาทีนั้นเป็นนาทีระทึกใจเหลือเกินค่ะ
มันเกิดขึ้นวันที่สิบเก้ากรกฎาคมตอนเย็นแล้วจะปิดสำนักงาน
แต่ว่าจู่เนี่ยนะคะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
พ่อเนี่ยเคยได้ศึกษาข้อมูลการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก็เลยอุ้มลูกสาวอุ้มด้านหลังแล้วคว่ำหน้าน้องลง
กำมือข้างหนึ่งกดที่ลิ้นปีอีกข้างหนึ่งกดที่ด้านหลัง
แล้วก็ใช้ความแรงระดับหนึ่งคือเขย่าให้มันแรงกระทุ้ง
ให้ลูกอมที่ติดคอมันหลุดออกมาคุณผู้ชม
แต่จริงนะเขาก็บอกนะว่าเขาก็ไม่แน่ใจนะ
วิธีนี้เป็นการช่วยเหลือเด็กที่ถูกต้องตามหลักการหรือไม่
แต่ตอนนั้นเขาคิดเพียงแค่ว่าจะช่วยลูกให้ปลอดภัยเท่านั้นเอง
เขาก็เลยเอออย่างนี้เป็นอุทาหรณ์ไหมแนะนำเลยไหม
ให้ทุกโรงเรียนควรบรรจุเรื่องของการประถมพยาบาล
เบื้องต้นเอาไว้เป็นหลักสูตรพื้นฐานของทุกโรงเรียนเลย

คือแบบเป็นแบบแนวบังคับเลยอะ

เข้าใจนะในทุกโรงเรียนในยุคนี้สมัยนี้

ในเรื่องของการทำพยาบาล

แต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นหลักสูตรจริงไง

ใช่นะคะอาจจะยังปฏิบัติได้ไม่จริง
รู้หลักการแต่พอทำจริงทำไม่ถูกนะบางที

มีการสอบให้แบบว่าเอาคะแนนสอบของวิชานี้
ไปร่วมด้วยกับในการแบบกับเกรดเกรดเฉลี่ย
หรือว่าให้ออกไปฝึกปฏิบัติจริงอันนี้ก็เป็นไอเดียนะ
เป็นไอเดียนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาให้ดีอะไรยังไงนะ
ต้องดูด้วยว่าเด็กขนาดไหนที่จะฝึกไว้
แต่ว่าดิฉันว่ามันเป็นความรู้ติดตัว
เกิดฉุกเฉินขึ้นมาเราช่วยได้ทันจริง

อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวดีที่บอกได้เลยว่าชื่นชมมาก
คือน้องคนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเก็บความลับมานานนับปีค่ะ
ท้ายที่สุดนะคะความลับแตกแล้วพ่อ

บัณฑิตใหม่ แอบเก็บงำความลับมานาน
ว่าเธอเนี่ยซุ่มเรียนอยู่นะคะ

ไม่เคยบอกพ่อไม่เคยบอกที่บ้านเลย

แต่วันนี้ค่ะเธอสำเร็จการศึกษา
ใส่ชุดครุยหอบปริญญาบัตรมาให้พ่อ

อะไรเนี่ยนะคะส่วนลูกเองก็แบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
ซึ้งใจนะคะแล้วก็อยากจะมอบให้กับพ่อเป็นของขวัญเป็นรางวัลชีวิต
สาวคนนี้บอกว่าแม้ว่าครอบครัวจะลำบากนะครับไม่ได้ส่งเสียเรียนหนังสือ
แต่เธอก็เข้าใจนะและที่ผ่านมาก็ทำงานหาเงินส่งให้ครอบครัวด้วย
แล้วก็ส่งตัวเองเรียนไปด้วย สุดยอดจริงฮะเธอก็ ตั้งใจอะเนาะ นี่เลย
ไปแอบสมัครเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหง ใช้เวลาว่างจากการทำงานนะ นี่เลย
อ่านหนังสือหาความรู้ ไม่บอกที่บ้านหรอกนะ
กลัวกลัวทุกคนจะเป็นกังวลสุดท้ายฝันเป็นจริง
เรียนจบแล้ว นี่แล้วก็เอากรวยให้คุณพ่อใส่ด้วย
บอกนะว่าเมื่อก่อนพ่อติดเหล้าถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
เธอก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้พ่อเลิกเล่าครับ
ด้วยการที่ตั้งใจร่ำเรียนให้สำเร็จการศึกษาและนำปริญญบัตรมามอบให้กับพ่อ
ดิฉันเชื่อนะว่าพ่อคงปลื้มมาก
เพราะขนาดชาวเน็ตที่เป็นคนอื่นเขายังปลื้มเลย
ปลื้มในความตั้งใจของลูกแล้วก็ชื่นชมที่ลูกเนี่ยเป็นคนน่ารักนะคะ
ยังไงยินดีด้วยดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นสิทธิ์สถาบันมหาวิทยาลัยรามคำแหง
สุดยอดจริงค่ะ ครับ
ไปดูเรื่องนี้ฮะพิธีไหว้ครูพ่อปู่ฤษี
เรื่องของเรื่องมีลูกศิษย์อาการของขึ้นในช่วงของการอาบน้ำว่านร้อยแปดศักดิ์สิทธิ์ครับ

ลกร้องแปลกด้วยนี่น้ำมันร้อนหรือเปล่าคุณชนะ
น้ำไม่ร้อนปกติเลย
แต่เขาว่ามันคือน้ำว่านศักดิ์สิทธิ์ฮะ

น้ำว่านร้อยแปดก็คือนำว่านร้อยแปดชนิด
มาต้มรวมกันกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ว่าแต่ที่นี่เขาจัดที่ไหนเนี่ยอะไรยังไง

อาสมฤษีแห่งนี้นะฮะอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แล้วที่เห็นสามคนนี้อาการขึ้นนี่คือเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของที่นี่นะคุณชิสานะ
ใช่ค่ะทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยเนี่ย
เขาก็มีป้ายติดเยอะแยะเป็นการบอกว่า

แล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยค่ะก็เห็นรูปปั้นพ่อปู่ฤษีจำนวนมากนะคะ
แล้วก็ได้ไปเจอกับร่างทรงพ่อแก่โยคีวาดาบท
ก็คือนายเผชิญทูลฉลาดนะคะ

ท่านบอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ย
เป็นพิธีอาบน้ำว่านร้อยแปดและพิธีไหว้ครูค่ะ
ทำเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีและทำเพื่อเปิดโชคลาภ
จะจัดขึ้นในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สอง
ของเดือนมีนาคมของทุกปีนะ

และคลิปที่เห็นหน้าว่าน่าจะเป็นของปีก่อนนั่นนะคะ
มีคนมาโพสต์อาจจะเพราะแรงศรัทธา

นายเผชิญบอกว่าร่างทรงพ่อแก่โยคีวาดาบทเนี่ยบอกว่า

แล้วตรงข้างหน้าอาสมเนี่ย

ถ้าหากไม่เชื่อก็อย่ามา
ไม่ศรัทธาก็อย่าลบหลู่

ชาญหมากตะกรุด
น้ำมันรักซ้อน
แผ่นทองเมตตาเรียกทรัพย์

ผมว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าพุทธคุณเป็นอะไร
เอออย่างเช่นน้ำมันรักซ้อน
เนี่ยเกี่ยวกับความรักไหม

เหรอมันจะดีไหมถามก่อน
มันก็คงจะดีในแบบของเขาแหละ

คนที่เขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้

คนที่เป็นลูกศิษย์ตัวอาจารย์เขาจะสอนไง
ให้คิดดีทำดีประพฤติดีรักษาศิลป์

สาธุเลยนะคะเพราะถ้าหากทำไม่ดีเนี่ย
สิ่งที่เป็นวิชาอาคมลงไปเนี่ยมันจะกลายมาทำร้ายเรานะ
แล้วก็กลายเป็นว่าไม่มี พุทธคุณอะไรเลย
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ
นำมาฝากนำมาให้ดูกันนะดูอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของบ้านหลังนี้ค่ะ
เขาเชื่อว่าพ่อที่เสียไปแล้วกลับมาหาเขา

ประตูเปิดเลยนี่เป็นประตูเหล็กที่มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะคะ

พูดกันแบบแฟร์ลมพัดหรือเปล่า
เพราะเราเห็นสังเกตใบไม้ต้นไม้มันโอนเอ็นใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าต่อให้ลมพัดแรงนี่นะ
แต่มันก็คงไม่ได้ทำให้ประตูหน้าบ้านที่เป็นประตูเหล็กเลื่อนเปิดได้เองหรอก

ทุกข้อสันนิษฐานบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไปถามเจ้าของโพสต์แล้วนะคะ
ของเขาบอกว่าใครจะคิดยังไงไม่รู้เธอคิดของเธอแบบนี้
ก็คือเป็นเรื่องดีของเธอในวันนั้น
เธอบอกว่าเธอกับแม่นั่งอยู่ข้างบ้าน
ได้ยินเสียงประตูรั้วเลื่อนเนี่ยมันเลื่อนเอง
เลยรีบไปดูเอ๊ะก็ไม่เห็นมีใครนี่
แม่บอกเลยบอกว่าอ๋อลูกเอ้ย
พ่อมาเปิดแน่พ่อมาแน่
เธอเชื่องั้นก็เป็นเรื่องที่ดีของเธอ
เชื่อแบบนั้นสบายใจอย่างนั้น
เรื่องของเรื่องก็คือว่าคุณพ่อเจ้าของคลิปเนี่ย

และอีกไม่กี่วันก็จะครบรอบทำบุญร้อยวันแล้ว
หลายคนก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของพ่อน่าจะกลับมาหานะ

นอกจากนี้ยังมีคนคอมเมนต์ด้วยนะว่า
มีเด็กมองเห็นผู้ชายเสื้อสีฟ้า

ใส่เสื้อสีฟ้าตามที่เด็กเห็นเลยคุณ

เอาอย่างนี้ชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์กันเยอะเนาะ

ยังมีคนมาแสดงความเห็นว่าเกิดจากลมแรงหรือเปล่า

ประตูบานนี้มันหนักมากไง

ขนาดคนจะเลื่อนยังยากเลย
แล้วลมที่ไหนมันจะมาพัดให้ประตูมันเลื่อนได้

และอีกข้อสงสัยหนึ่งมีรีโมทไหม

โอ้โหเอาเธอก็บอกนะว่าเรื่องนี้อาจจะดูเหลือเชื่อสำหรับบางคน
แต่สำหรับเธอและครอบครัวมองว่านี่คือเรื่องจริง

กลับมาหาไม่ว่าจะมาด้วยรูปแบบไหน
แต่อย่างน้อยก็ทำให้คนที่ยังอยู่เนี่ยได้หายคิดถึงได้บ้าง

ดูเรื่องนี้กันบ้างโอ้โหเป็นที่โด่งดังนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าพี่สาวที่อยู่แถวเรียบด่วน

ผมผมพอใจกับสิ่งที่มีผมไม่ไปแล้ว

แต่อย่างนี้จะเล่าให้ฟังว่าไอ้ตรงนั้นน่ะดังแล้วใช่ไหม
ยังมีอีกที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าแม่สร้อยที่กะบินบุรี
ที่นั่นก็ดังไม่อยากให้สับสนเลยเอาที่กะบินบุรีมาให้ดูกันครับ
ค่ะแพทก็จะมาแนะนำแม่สร้อยอย่างเป็นทางการนะคะ
หลังจากที่มีคนทักผิดว่าเป็นพี่สาวพี่สาวนะคะ
ริงๆแล้วนี่คือแม่สร้อยของคนกบินนะคะ ได้รู้ว่า ฉันมา
ส่วนงวดนี้แม่ก็ใจดี สี่ศูนย์ห้า นะคะ โอ้โห
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นอยู่นี่อยู่ที่ กะบินนะ

แม่สร้อย ที่กรุงเทพเรียกพี่สาว
ที่ปราจีนที่กะบินบุรีเรียกแม่สร้อยนะ

ให้ดูที่กะบินจะเป็นแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมดูเอานะมีแป้งขาวพ้น
แสดงว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะแม่สร้อย
เนี่ยฮะแต่ก็ยังมีความคล้ายกันอยู่นะคุณชิสา

นั่นไงจะมีมงกุฎคล้ายกัน
ค่ะแล้วก็ยังมีเครื่องประดับอื่นด้วยคุณชนะ
ที่นี่จะเป็นลักษณะมีสีสัน
พี่สาวจะชอบสร้อยมุกหรือว่าเครื่องประดับมุกสีขาว
แต่แต่แม่สร้อยเนี่ยชอบแบบสีสันสดใส

เรารู้แล้วใช่ไหมว่า พี่สาวน่ะอยู่แถวเรียบด่วนรามอินทา

เขาบอกว่าเฮ้ยมีคนเคยได้โชคได้ลาบนะ

ใครอยู่แถวนั้นกะบินบุรีมีโอกาสลองไปลองไปกันดู
หากว่าไปแล้วได้โชคได้ลาบก็บอกกันหน่อย
แต่ถ้าไม่ได้โชคได้ลาบเงียบไปก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่อย่างนี้ผมเห็นแล้วคุณผู้ชมดูให้ดีนะคลิปนี้
เขาเนี่ยนะมีคอมเมนต์ที่เยอะแยะมากมายเลยนะ
แล้วก็ขอกันตรงนั้นเลยขอจากในมือถือผ่านคลิปนี่แหละ

นั่นแหละครับแล้วถ้าได้ดังหวังก็จะส่ง ส่งเป็นพัสดุไปเลย
เป็นเครื่องบรรณาการส่งผ่านบุรุษปรายศนีย์ส่งผ่านพี่ขนส่งไปถึงที่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะมากมายนี่แม่สร้อยใช่ไหมที่กรุงเทพพี่สาว
เดี๋ยวคงต่อไปมีพี่ชงพี่ชายนะ

แต่ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อถ้าใครโชคดีก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะ
มาถึงเรื่องราวน่ารักเรื่องนี้กันบ้างค่ะ
พูดถึงเรื่องของการขอเพลง
เพลงดังช่วงนี้มันมีเยอะเหมือนกัน

ขอสดแบบข้างทางกันได้เลย

นี่คือเด็กน้อยเขาก็เล่นอยู่ริมทางตามภาษา
แต่พอรถบรรทุกมามันมาพร้อมเพลง
แล้วพี่รถบรรทุกเนี่ยบีบแตรด้วยไง

ปิดปั๊บอย่างนี้

สนุกสนานกันไปอยากจะไปดูเวอร์ชั่นต่อไปนะคะ
ติ๊กต๊อกของคุณแอนพอตเตอร์สี่นะขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณเชื่อไหมคุณชิสา เด็กสมัยนี้โตเร็วแล้วเก่งเร็ว ว่า
สมัยก่อนเวลาพูดถึงเรื่องภาษาผมยังเก่งก็ภาษาไทย
ภาษาอื่นพูดไม่ได้หรอก ก็ต้องใช้เวลา
แต่เด็กยุคนี้สมัยนี้พูดได้หลายภาษา จริงค่ะ
กฤษต้องมาจีนต้องมีล่าสุดเกาหลีต้องเข้าแล้ว

เด็กคนนี้ฮะพูดภาษาเกาหลีได้ขอนำเสนอเลยครับ

อบ อบโอ่งอบโอ่ง กุ้ง อบวุ้นเส้นเป็นไงล่ะ โอ้โห เก่งมาก เห็นไง อะพี่ชา

เออมีอะไรอีก อบอ้าว อบโอ่ง อากาศร้อน แล้วถ้าไก่
โอ้โห เฮ้ย เก่ง

ไอโด เออ โตมาตั้งคณะ
สนุกแน่นอน ใช่ไหมคะชนะกับคุณแม่นี่แหละชงมุกส่งกันไปส่งกันมาโอ้โหบ้านนี้บันเทิงเริงใจดีแท้ๆ
ครับนะอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าอย่ากวน

โหหิว คุณเข้าใจไหมคุณชนะ คนหิวกำลังตั้งใจกินแสดงว่า

ทานเนี่ยนะก็แกะกับข้าวออกมาแล้วรอจะกินเพื่อนก็มานั่งคุยด้วยไง
เป็นไงวันนี้ ทำกับ เออ อ่า อ่าอ่าเออเออแล้วแล้วการบ้านที่ครูสั่งอะทำเสร็จ ยังอะ เออเออ ได้ได้ได้เออเออวันนี้แกห่อข้าวอะไรมา ว้า ย ใช่ไหม เออ ก็สบายดี วันนี้ก็หนักหน่อยงั้นเดี๋ยว เราขอกินข้าวก่อนนะ เออ ยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวกะว่าจะทำหลังกินข้าวกิน ข้าวก่อนนะไม่กินแล้วเ ห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ ก็เลยต้องทำป้ายเอาไว้เลย ป้ายนี่เป็นป้ายแบบจากมือถือ เอ

งานนี้เนี่ยคือต้องเป่าประกาศเลยว่า
อย่ารบกวนกำลังกินข้าว

ฉันขอกินข้าวก่อน

บางทีคนเรามันหิวอะนะ
พอหิวจะจัดเนี่ยมันอารมณ์ไม่ได้แล้วไง

สารอาหารต้องเข้าสู่ร่างกายถูกไหม

จริงคุยไม่รู้เรื่องบางทีเราแค่ไปผิดเวลาอย่างนี้

เราก็พยายามจะสั่งไอ้ที่ชอบให้กินแล้วนะ

ของแพงดีเพื่ออยากจะให้เขาได้

เอออะว่ากันไป
ในเรื่องราวของการแก้ไขปัญหา
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ส่งข้อความมาคุยกันค่ะ
รายการต่อไปเศรษฐีป้ายแดงติดตามกันด้วยนะ
พี่ป้องกับน้องจ๊ะรออยู่ค่ะ
ลากันไปด้วยภาพความน่ารักของเจ้าแมวเหมียวที่ออดอ้อนให้เจ้าของ
โยนทีโยนทีชอบความสูง
เอาดูความน่ารักกันแล้ววันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะคะ

บัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ